แรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ความหวานแล้วก็เรื่องราวที่น่ายินดีของคู่รักในวงการบันเทิงนะคะ
คู่นี้เนี่ยเขาบ่มเพาะความรักมานานสามปี
ล่าสุดเมื่อช่วงสายของวันนี้ได้เลิกสละโสดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยจัดพิธีเนี่ยเป็นแบบไทยมีครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิทอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะไปร่วมงานกันอย่างอบอุ่น
ซึ่งทั้งคู่จะมีแพลนจัดงานสามวันก็คือพิธีไทยในวันนี้นะคะ
แล้วก็วันอาทิตย์ที่สิบหกธันวาคมจะจัดสำหรับแขกผู้ใหญ่ของบ่าวสาว
และวันที่สามก็คือวันเสาร์ที่ สิบสอง ธันวาคมจะจัดสำหรับเพื่อนๆของทั้งคู่นะคะ
จริงแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เขามีปาร์ตี้สละโสดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะจ๊ะซึ่งสาวทิชาเองเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทคุณอรัชพรชลาดล
ซึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวของไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละนะคะ
คุณรัชพรเนี่ยก็ได้ไปร่วมงานสละโสดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

แต่ก็ต้องรอดูวันพิธีอีกทีนึง

บรรยากาศจะหวานตลบอบอวนขนาดไหนนะคะ นะคะ
เดี๋ยวนำภาพมาฝากแล้วกันนะคะคุณผู้ชม คะเดี๋ยวต่อกันที่ ค่ะ